วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ ลงพื้นที่ครมสัญจรที่นราธิวาสนะคะ
แน่นอนว่าคนในพื้นที่ไปรอต้อนรับนายกรัฐมนตรี
จากพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศแล้วไปดูรถกันกระสุนของนายกด้วย
อย่าว่าแต่ดูรถเลยคุณสุภาษารามันต้องจ้องเพ่งไปที่ทะเบียนรถ
คุณคะแค่จะให้ให้คุณผู้ชมดูว่ารถกันกระสุนดี
เขาเป็นยังไงรถผู้นำเนี่ยเป็นยังไงนะ
และคนก็เนี่ยนอกจากไปรอต้อนรับแล้วอยากไปดูรถกันกระสุนของนายก
นายกเนี่ยเดินทางไปที่อำเภอสุไงโกลกเนี่ยนะคะ
รถที่นายกใช้คือเหมือนจะเป็นรถธรรมดานะ
แต่เขาบอกว่าเป็นรถกันกระสุนฟอร์จูเนอร์สีดำเลขทะเบียน
กไก่ชชิงสี่สองหนึ่งสองยะลา นี่ไงต้องมานี่ไง
แค่นั้นแหละอ้าวนายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปที่ศาลเจ้าแม่โต๊ะโมะด้วย
สักการะไปขอพรให้ประชาชนในพื้นที่อยู่เย็นเป็นสุขมีความปลอดภัย
คิดหวังสิ่งใดสำเร็จแล้วก็ไปพบปะกับชาวนราธิวาสนะคะ
ขอให้ชาวนราธิวาสร่วมมือเดินหน้าพัฒนาประเทศ
เพราะว่ารัฐบาลไม่สามารถทำได้ฝ่ายเดียวประชาชนต้องร่วมมือด้วย
โดยทางสมาคมศาลเจ้าแม่โต๊ะโมะเองเนี่ยนะคะมอบเหรียญเจ้าแม่รุ่นที่หนึ่ง
ปีหนึ่งห้าผ่านมาหลายปีแล้วนะ
เป็นที่ระลึกให้นายกด้วยนายกได้ปุ๊บคล้องคอทันทีค่ะ
เชื่อว่าจะทำให้ปลอดภัยค่ะนี่เป็นบรรยากาศนะคะ ค่ะ